เรื่องนี้เกิดขึ้นริมสนามฟุตบอลครับที่ระยองฮะ

แม่ค้าขายเฟรนด์ไฟล์อยู่ข้างนอก
กระทะร้อนบอลเตะโด่งมา
ลงกระทะ น้ำมันร้อนๆเข้าหน้าเข้าตา โอ้ยเราจะแม่นขนาดนั้น เฮ้ย

คุณสุชาดาผู้สว่างพรอายุสามสิบเจ็ดปี
หมดกันคือพันเป็นมัมมี่เลยอะไม่ใช่แค่หน้าแขนด้วยอะค่ะ
พันหน้าด้วยผ้าก๊อตแบบนี้เต็มหน้าเลยครับ
มาตอนหกโมงเย็นเมื่อวันที่สามมิถุนายนครับ
ขออภัยคือเมื่อสามมิถุนายนเนี่ยตอนหกโมงเย็น
เธอไปตั้งโต๊ะขายเฟรนด์ไฟล์
อยู่ที่เต็นต์อำนวยการริมสนามฟุตบอลวัดน้ำคอกใหม่ที่อำเภอเมืองระยอง
คือมันเป็นงานการกุศล หาเงินสร้างสาราการประเรียน ค่ะ
แล้วตอนที่ทอดเฟรนด์ไฟล์เดือดอยู่นะโอ้โห น้ำมันกำลังเดือดอยู่
บอลมาครับลูกบอลที่นักบอลเตะกันในสนามเนี่ยตกใส่กระทะที่เธอกำลังทอดเฟรนด์ไฟล์อยู่
โอ้โห น้ำมันร้อนกระเด็นใส่นี่ฮะในสนามบอล ครับ
คือเธอบอกโอ้โหความเจ็บปวดมันสุดแสนจะบรรยายมันเจ็บเหลือเกิน
ร้อนอะเนอะ เออเธอนอนดิ้นทุรนทุราย
แต่ฝ่ายจัดการแข่งขันก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะพาเธอส่งโรงพยาบาลระยองจะได้รักษาแผลนะครับ
เนี่ยทั้งแขนทั้งมือ เห็นใจมากๆอะค่ะ
คุณหมอบอกเธอโดนน้ำมันลวกหลายแห่งเลยทั้งหน้าทั้งแขนขวา
ดวงตาเนี่ยอันนี้น่าห่วงเดี๋ยวต้องรอตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเธอตั้งคันอยู่ด้วย

เธอก็อยากให้ผู้จัดนะนะรับผิดชอบเยียวยาหน่อย
แต่ผู้จัดก็บอกว่าจริงผู้จัดไม่ได้อนุญาตให้มาขายของนะ
แล้วที่บอกว่าเป็นหาเงินการกุศลอะไรสร้างสาราการประเรียนอะไรเนี่ย
คุณสุชาดาเธอมาขายเอง
ฝ่ายจัดก็เลยบอกว่าขอไม่รับผิดชอบนะ
เอาไปฟังฝั่งของคุณสุชาดาก่อนครับ
เอาไปขายเฟรนช์ฟราย แล้วช่วงเวลาประมาณกี่โมง
เรื่องประมาณหกโมง ยนต์ครับ
นั้นที่เราขายอยู่อะ ฟุตบอลมันเขาเตะฟุตบอลอยู่แล้วมันเป็นยังไงฮะ
เขาเตะฟุตบอลมาโดนกระทะโดนหม้อน้ำร้อนนะคะ
แล้วหม้อกระทะน้ำร้อนมันกระเด็นล่วงใส่
น้ำมันกระเด็นใส่ อ๋อน้ำมัน
น้ำมันพืชนะที่ทอดเฟรนช์ฟรายนะ
แล้วแล้วตอนนั้นเราเจ็บปวดมากไหมครับ
คุณสุชาดาแกมีแม่นะคุณแม่เจริญนะ
คุณแม่เจริญเนี่ยก็เห็นว่าลูกสาวเจ็บขนาดนี้แถมลูกสาวก็ยังท้องอยู่ด้วย
แม่เจริญบอกต้องการให้ผู้จัดงานเห็นแก่ลูกสาวเธอด้วย
เพราะนอกจากตั้งท้องอ่อนแล้วเนี่ยยังต้องเลี้ยงดูลูกอีกสองคนนะ
แม่เจริญบอกเห็นแก่ความเป็นมนุษย์เถอะ
ไม่คือถ้าสมมุติเกิดว่าอันนี้เขาบอกว่าแม่ค้ามาขายเอง
คือก็ต้องแบบสั่งห้ามเลยป่ะเพื่อถ้าเกิด
แม่เจริญบอกว่าก็งานเขาไม่ได้ห้ามตั้งแต่แรกไง
อันนี้ปัญหาโลกแตกเลยนะ อันนี้ปัญหาโลกแตกเลยนะ ปัญหาโลกแตก
คือย้อนดูหน่อยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งงานนี้เป็นงานการกุศล

เข้าใจว่าการเตะบอลเนี่ยเป็นเตะบอลการกุศล
คือการกุศลอย่างนี้ไงน้ำแข็งดอมคืออาจจะมีค่าสมัคร
ใช่ แต่ละทีมก็จ่ายตังค์มา ค่าสมัคร เออแล้ว
ก็เงินค่าสมัครนั่นแหละก็เอาไปทำบุญการกุศล
ก็คือไม่ได้ เกี่ยวกับตั้งร้านอะไรแบบ นี้ใช่ไหม อ๋อ แต่ อาจจะไม่ได้เปิดให้ตั้งร้าน อ่าอาจจะไม่เปิดให้ตั้งร้าน อาจารย์นะอาจารย์นะ
แล้วคราวนี้ก็แม่ค้าเห็นว่าเอามีงาน
นี่ มีคนเนี่ยก็มาขายเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ก็มา

ถ้าพอจะตกลงและช่วยเหลือกันได้ สักหน่อย อืม
เพื่อมนุษยธรรมขอก็ลองพิจารณาดูหน่อย
ยังไม่รู้เลยว่าตาทั้งสองข้างของลูกเนี่ยจะกลับมามองได้เหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ
ตำรวจก็เรียกฝ่ายจัดการแข่งขันมาสอบปากคำแล้วเดี๋ยวจะเจรจาหาทางช่วยเหลือ
คนเจ็บก็คือคุณสุชาดาต่อไปครับ เนี่ย
คุณผู้ชมก็เม้นแสดงความคิดเห็นมาผมบอกแล้วว่าพอดอมอ่านไปปั๊บปัญหาโลกแตกเลยนะ
เข้าใจเวลาที่แบบมาตั้งโต๊ะตั้งร้านขายอยู่ริมสนามอะนะ ลูกบ อลมันมาได้ตลอดมันไม่ได้มีแบบตะข่าย กันตะข่ายกั้นอะไรเลยอะค่ะ อ่า ครับอ๋อ ใช่เออครับ